ค่ะ มีคนมาให้การบอกว่า

แล้วชุดประดาน้ำฝ่าสายฝนไปงมครับ

อันนี้เป็นวัตถุพยานที่ เป็นรูปร่างของเซเบอร์ครับเป็นเซเบอร์นะครับ
ตัวนี้เป็นของบ้านกำนันครับ
ยกขึ้นมาเลยก็ได้ครับไม่ไม่เป็นไรเออ
เอาล่ะคุณผู้ชมดอม ถ้าเจอเซิร์ฟเวอร์ข้างในมันจะต้องมีภาพตอนเกิดเหตุตอนยิงกัน ครับ ใช่
พี่ใจร้อนพี่ถามก่อนเลยกู้ได้ไหมกู้ข้อมูลได้ไหม
ณตอนนี้ประเมินเบื้องต้นจากสภาพภายนอกสภาพยังดีเขาเชื่อว่ากู้ได้
ตรงนี้คือคลองหลังวัดตากล้องครับ อำเภอเมืองนครปฐม ครับ
ซึ่งนักประดาน้ำมูลสุขสารานุเคราะห์เกือบสิบคนเนี่ยไปงมมาตั้งแต่สามทุ่มกว่าไปจนถึง สี่ทุ่ม อืม
ตอนงมนี้พี่น้ำแข็งมีเบิร์ดฝนก็ตกแต่นักประดาน้ำไม่ย่อท้อต้องชื่นชม
ครึ่งชั่วโมงครับเจอเซิร์ฟเวอร์หรือว่าอุปกรณ์ควบคุมระบบกล้องวงจรปิดที่บันทึกข้อมูลการใช้ก็
เป็นทรงเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้คุณผู้ชมขนาดหกสิบคูณสามสิบเซนจมอยู่ใต้น้ำ
พอเอาขึ้นมาได้รีบเอาใส่ถุงดำบรรจุใส่กล่องโฟมแล้วส่งไปกองพิสูจน์หลักฐานภาคเจ็ด
เพื่อจะทำทำการกู้ข้อมูลทันทีครับ ห่างจากตรงนี้ไปนะคุณผู้ชมฮะสองกิโลเมตรมันเป็น คลองเชื่อมต่อกันค่ะ อืม
นักประดาน้ำอีกห้านาย ช่วยกันงมค้นหาเซิร์ฟเวอร์อีกชุดหนึ่งอะ ที่จากคำให้การเขาบอกว่าถูกทิ้งไว้ตรงจุดเนี้ย ครับเออ ค่ะ
ที่สองเนี่ยใช้ห้านายงมไป แต่ตรงเนี้ยง่ายหน่อยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง น้ำมันแค่เมตรเดียว อ่า ค่ะ
อ๋อมันไม่ลึกมาก ไม่ลึกไม่ลึกพวกเราลงไปก็ประมาณเอวเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
พื้นล่างเป็นโครนใช้เวลาอยู่สิบนาทีกู้ขึ้นมาได้แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็รีบเอาใส่กล่องเลยส่งไปกู้ข้อมูลเช่นกันครับ
ทั้งสองจุดนี้รู้ได้ไงอะมางมตรงนี้ได้ไงอะมีคนให้ข้อมูลเป็นข้าราชการเรือนจำในจังหวัดราชบุรี
แล้วเป็นลูกน้องคนสนิทของกำนันนก ชื่อว่าในโบ๊ท ในโบ๊ทสารภาพว่าผมเองนี่แหละเป็นคนเอาเซิร์ฟเวอร์สองชิ้นนี้ อ๋อค่ะ
ซึ่งบันทึกบันทึกข้อมูลวงจรปิดในบ้านตอนเกิดเหตุเนี่ยไปทิ้งตอนสี่ทุ่มในวันเกิดเหตุครับตอนสารวัตรสิวโดนยิงประมาณสักสามทุ่ม สี่ทุ่มในโบ๊ทเอาเซิร์ฟเวอร์สองชิ้นนี้มาทิ้งตรงสองจุดนี้เลย อ่า
ค่ะ แต่ว่าดอมพอดูแล้วคุณผู้ชมดูแล้วก็ร้อนใจเพราะว่าพอเปิดกล่องโฟมมา ใช่ไหมแล้วเจอเป็นถุงดำในถุงดำอะน้ำดูสิ น้ำมันอยู่เต็มเลยอะครับ น้ำมัน เจิงมันเต็มอย่างเงี้ย
แล้วพวกแบบว่าชุดข้อมูลที่เก็บข้อมูลอย่างเซิร์ฟเวอร์เนี้ยพอมาเจอน้ำไปกลัวกลัวว่าจะเป็นอะไร
คือทางรองผู้บังคับการจังหวัดนครปฐมครับพันตำรวจเอกพันลบเนี่ยบอกว่าการกู้ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์จมน้ำทางพถครับพิสูจน์หลักฐานแนะนำให้แช่อุปกรณ์ไว้ในน้ำก่อนนะ

นี่ไงพี่เบิร์ตคือคุณผู้ชมมาคอมเมนต์มาเลยนะว่ารู้ว่าเซิร์ฟเวอร์มันจมน้ำทำไมพอเอาขึ้นมาแล้วรีบทำไมถึงไม่หยิบออกมาจากน้ำทำไมปล่อยให้แช่ไว้อย่างนั้นคุณผู้ชมฟังตรงนี้ดีๆเลย นะคะ เออ
เขาบอกให้แช่ไว้เพื่อไม่ให้ระบบข้างในมันแห้ง

แล้วเซิร์ฟเวอร์ทั้งสองชิ้นนี้สภาพดีครับ
โอ๊ยตายแล้วงั้นแปลว่าไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
ถ้าเกิดว่ามีการกู้ข้อมูลมาได้สำเร็จพี่จะได้เห็นเลยว่าวันนั้นใครทำอะไรบ้าง

บางบางคนสารภาพแล้วใช่ไหม ใช่

โอ้โหแล้วอย่า ลืมนะว่ารองโจ๊ก บอกว่าจริงๆคดีนี้มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย นะดอม เออ เออ ครับใช่
ทุกอย่างมันมาได้หมดมันปูมาได้หมด

คือปืนเนี่ยนะฮะวัตถุพยานสำคัญเจอแล้วคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะครับ
ระหว่างที่ตำรวจสอบสวนนะครับคนที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับในเก่ง
ในเก่งคุณผู้ชมคนนี้เป็นคนงานของกำนันนกแล้วระหว่างนั้นคุณผู้ชมฮะกำนันนกฮะ
เนี่ยครับนี่ในเก่งคนงานของกำนันนกนะครับมีพิรุธอะ
มีพิรุ ธสีหน้าสีตาเคร่งเครียดนะครับแล้วร้องไห้ออกมาอยู่ดีๆระเบิดร้องไห้ออกมาเลยนะครับเขาเป็นยังไง
คราวนี้ก็ถูกคุมตัวไปสอบปากคำฮะไปถูกสอบสอบปากคำอีกห้องหนึ่งผ่านไปสักพักคุมตัวไปขึ้นรถออกไปไหนคราวนี้
ออกไปจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ไปหาปืนครับ ไปหาปืนที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละฮะ อืมค่ะ
เก่งสารภาพเองว่าผมเอาปืนไปซ่อนเองผมเอาปืนไปซ่อนเองจุดแรกไปที่ไหนไปที่ท้ายอ่างเก็บน้ำปลาปลาในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมในเก่งเนี่ยบอกว่าเขาเป็นคนขุดหลุมฝังปืนหลังกงสุนัขไหนไหนกงสุนัขนี่นี่คุณผู้ชมนี่หลังกงสุนัขนี่พอขุดขึ้นมาครับคุณผู้ชมฮะเจอถุงพลาสติกก่อนนะครับแล้วก็มีผ้าแบบ

พอได้รับคำสั่งแล้วเขาถึงเอาไปฝังที่หลังกรงสุนัข

ตำรวจคุมตัวในเก่งนะครับไปต่อที่โรงงานของกำนันนก
จุดที่ยิงกันอะจุดที่เกิดเหตุอะ
นะครับซึ่งเป็นจุดที่เอาอุปกรณ์นะครับไปขุดดินซ่อนไว้ขุดดินซ่อนไว้
ซ่อนอยู่ที่เนี่ยนะครับเป็นเสียมด้ามไม้ขนาดเล็กฮะ
ส่วนปืนที่ขุดเจอคุณผู้ชมโอ้โห
คือผมอ่านข่าวนี้ผมเห็นใจตำรวจน้ำดีทั่วประเทศจริงนะ
ปืนที่พบเป็นปืนสวัสดิการตำรวจครับ โอ้
ปืนที่ยิงสารวัตรสิวตายเป็นปืนสวัสดิการตำรวจครับของใครอะ
ของร้อยโทนิมิตสลิดกุลครับ สังกัดสภ.เมืองนครปฐมฮะ นะครับขออภัยครับร้อยตำรวจโทนิมิตสลิดกุลฮะ เป็นพลขับพลขับพลขับคืออะไรคนขับรถอะ คนขับรถของพลตำรวจตรีจักริดเครือสุนทรวานิช ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมใจเย็นๆคุณผู้ชมใจเย็น ๆร้อยตำรวจโทนิมิตเนี่ย ค่ะ อืมค่ะ

ในการซื้อปืนการขอซื้อปืนสวัสดิการเนี่ยมันมีขั้นตอน
มีแบบแผนของมันตามหลักการปืนของใครก็ของคนนั้น
คนนั้นต้องครอบครองไม่มีสิทธินะครับจะให้คนอื่นใช้

ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนใครผิดต้องเดินต้องดำเนินคดีครับ
ถ้าเป็นไปตามนี้นี่คือ ร้อยตำรวจโทนิมิตร

ทีนี้เขาบอกว่าการใช้สวัสดิการตำรวจในการซื้อปืน

แต่ว่ามันน่าจะมีเรื่องอะไรมากกว่านั้นไหม
ความสนิทสนมสนิทขนาดไหนถึงแบบขายปืน
สวัสดิการให้กับกำนันนกได้
แล้วเอาจริงนะคุณผู้ชมเรื่องของกำนันนกก่อนหน้านี้ถูกสั่งพักแล้วใช่ไหมคะ
ถูกสั่งพักการทำหน้าที่แล้วมันมีรายละเอียดอีกค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับใบอนุญาตต่าง
มทหนูคุณอนุทินเนี่ยตอนนี้ออกมาบอกนะ
บอกว่าสั่งเพิกถอนใบอนุญาตแล้ว
โดยนายอนุทินชาญ วีรกูลรองนายกรัฐมนตรีครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะคะก็สั่งการให้ฝ่ายปกครองเนี่ย
เร่งปราบผู้ที่มีอิทธิพลทั่วประเทศเลย
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยนะมันเป็นคดีสะเทือนขวัญจริง
คุณอนุทินบอกแบบนี้ค่ะว่าจะต้องเร่งจัดการ

กับการให้มีผู้นำชุมชนสะสมอิทธิพล
แล้วทำตัวเหิมเกลิมท้าทายอำนาจท้าทายกฎหมาย
อาวุธปืนเนี่ยนะต้องจำกัดการถือครอง
ไม่ใช่ให้ปืนไปอยู่ในมือคนชั่ว

ทีนี้ค่ะพมทหนูมีคำสั่งออกมาแบบนี้
ทำให้นายอำเภอเมืองนครปฐมค่ะนายยุทธนาโพธิวิหกก็มีคำสั่งด่วนที่สุดเลย
ลงนามเมื่อวันที่ แปด กันยาที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะคะ ถึงผู้กำกับโรงพักเมืองนครปฐม
คืออยากทราบรายละเอียดแล้วก็ผลการดำเนินคดีกำนันนก
จะได้เอามาเป็นข้อมูลในการประกอบการพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตให้มี
แล้วก็ใช้อาวุธปืนเอกสารที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยแหละค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะในอำเภอเมืองนครปฐมก็มีการส่งหนังสือ
ด่วนที่สุดถึงกำนันนกเพิกถอนใบอนุญาตเรื่องอาวุธปืนนั่นแหละ
อันนี้ก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ให้โอกาสในการโต้แย้งแล้วก็แสดงพยานหลักฐานในเจ็ดวัน
ก่อนหน้านั้นเนี่ยจากการตรวจค้นบ้านกำนันนก
รถหรู แล้วพอไปตรวจค้นเนี่ยเจอว่ากำนันนกเนี่ยนะครอบครองอาวุธปืน
ที่มีทะเบียนถูกต้องเป็นสิบกระบอก
พอคนฟังแบบนี้แล้วนี่มันคลังแสงคลังอาวุธชัดนี่
หลังจากนั้นก็มีคำสั่งยึดอาวุธปืน
ในอำเภอเมืองนครปฐมเนี่ยนะคะก็มีการออกคำสั่งพักการทำหน้าที่

ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนวินัยความผิดร้ายแรง

ทุกฝ่ายเลยนะต้องทำงานร่วมกัน
เพื่อที่จะดูเรื่องนี้
และอย่างที่บอกค่ะว่าสารวัตรสิวต้องไม่ตายฟรี

ส่วนความคืบหน้าในการคุมตัวกำนันนกไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญา
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องมาดูสีหน้าสีตาเขาว่าค่ะ
เคร่งเครียดหรือว่าผ่อนคลาย
หรือว่าไม่ได้กังวลใดโดยเมื่อวานนี้ครับ
โมงครึ่งตอนเช้าครับชุดปฏิบัติการพิเศษ
หนุมานกองปราบก็คุมตัวกำนันนกค่ะ
ไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังผลัดแรกครับ
แล้วพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากพฤติการมีความรุนแรงและด้วยอิทธิพล
ก็เกรงว่ากำนันนกผู้ต้องหาเนี่ย
ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานครับ

ต่อให้ใส่แมสแต่ว่าสภาพดูอิดโรย
แล้วนักข่าวรายงานว่าดูเคร่งเครียด
มีการเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ครับเป็นสีฟ้า

นักข่าวพยายามจ่อไมค์ถามครับ

ตอนที่กำนันนกโดนคุมตัวขึ้นรถ ไป ค่ะ

แล้วก็ตาแดงหน่อย ใช่
ในคำร้องฝากขังกำนันนกเนี่ยคุณผู้ชม

ทำการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
เนื่องจากต้องสอบพยานอีกสามสิบปาก
แล้วรอผลการตรวจพิสูจน์ของกลาง
รอผลการตรวจลายพิมพ์นิ้วมือและประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหาอื่นๆ
ด้วยเหตุผลและความจำเป็นดังกล่าวก็เลยขอหมายขังผู้ต้องหาไว้
ระหว่างการสอบสวนกำหนดขังไว้ สิบสอง วันคุณผู้ชมฮะ
ตั้งแต่ เก้า กันยายนก็คือเมื่อวานไปจนถึง ยี่สิบ กันยายน ค่ะ
ท้ายคำร้องมีการคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่ากำนันนกผู้ต้องหาเนี่ยเป็นกำนันในพื้นที่มาเก้าปี
ก็สนิทกับตำรวจในหลายพื้นที่สามารถจะโน้มน้าวชักชวน
ให้ข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่รวมไปถึงข้าราชการหน่วยงานอื่นๆเนี่ย
มาสังสรรค์กันได้เป็นการเสริมสร้างบารมีตน
แล้วก็สนิทสนมกับนักการเมืองท้องถิ่นและนักการเมืองระดับชาติ
มีการใช้อำนาจบารมีขอให้ผู้ตาย
ก็คือสารวัตรสิวเนี่ยย้ายข้าราชการตำรวจที่ตนรู้จัก
แล้วพอไม่ได้รับการตอบสนองจึงมีพฤติกรรมอุกอาจ
ใช้ให้ผู้อื่นยิงผู้ตายซึ่งเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
หน้าตำรวจอีกหลายนายเป็นพฤติกรรมอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย

แล้วหลังเกิดเหตุก็ยังมีการสั่งให้ทำลายพยาหลักฐาน
โดยการล้างคราบเลือดเก็บปลอกกระสุนปืน
ถอดเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดแล้วก็หลบหนีไป ค่ะ
ประกอบกับคดีนี้เป็นคดีที่อัตราโทษจำคุก
สูงสุดถึงประหารชีวิตนะคุณผู้ชม
กำนันนกเพราะว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้ขอประกัน

คือเรื่องของไม่ขอประกันตัวเนี่ยคุณผู้ชมคงสงสัยว่าโอ๊ยคดีอื่น
คดีอื่นเขาอยากจะประกันตัวออกมาสู้คดี
แต่อันนี้ทนายคงเห็นแล้วว่า กำนันนกอยู่ในนั้นเนี่ย ปลอดภัยกว่า ค่ะ เออ
ถ้าออกมาเนี่ยอาจจะเป็นภัยต่อชีวิต อยู่ในนั้น ดีกว่า อ่า
นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงพี่ชายของของหน่องหน่องนะครับบ้านโป่ง
น่ะต้องเรียกให้ถูกเพราะว่าพี่เขาบอกว่า เขาคน บ้านโป่ง ครับ ไม่ใช่นอง
ไม่ใช่ หนองทองพับไม่ใช่ท่าผาอะไร นะ ไม่ใช่ ท่าผา เออ นะครับ
เขาบอกว่าน้องเขาเนี่ยตายอย่างหมาก็จริงเขาพูดเองนะ
แต่ว่าตายอย่างหมาพิษบูครับเขาเปรียบเทียบแบบนี้
ไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับเมื่อวานนี้นะครับ
ครอบครัวเนี่ยมารับศพนายธนัญชัยมั่นมากนะครับ หมั่นมากครับ
ขออภัยอายุสี่สิบห้าปีหน่องนี่แหละฮะผู้ต้องหาที่ยิงสารวัตรสิวตาย
พี่ชายของนะครับในหน่องบอกว่าอยากให้จบไม่อยากพูดแล้ว นะครับ
ไม่อยากพูดแล้วนะนี่แหละ
ถ้าผมติดใจนักข่าวช่วยอะไรได้ไหมนะครับ
ไปดูจังหวะที่สื่อสารคุยกับพี่ชายของหน่องเขาหน่อยฮะ
น้องผมมันตาย ตายไม่ว่าตายอย่างหมาด้วย
ผมก็ภูมิใจว่ามันตายอย่างหมา หมาพิษบูไม่ใช่หมาที่ฉุก

แล้วผมขออย่างน้องผมไม่ใช่หนองท่าผา

คนบ้านโป่งคนห้วยลึก
คนมีความศักดิ์ศรีไม่ใช่ไปลงข่าว

ผมขอแค่นี้แหละครับทุกอย่างมันจบ ผมขอให้จบ

แพทย์สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนั้น
ผ่าชนะสูตรศพในหน่อง
เขาโดนกระสุนเนี่ยเข้าสี่จุดด้วยกัน

เถิบมาทางซ้ายหน่อยใต้คางด้านซ้าย

แล้วก็นะครับตรงรักแร้รักแร้ด้านซ้าย
นะครับกระสุนปืนเนี่ยนะครับเข้ากระดูกสันหลัง

ส่วนการจัดงานศพในหน่องนี่
จัดที่วัดหนองกบนะครับบ้านโป่งราชบุรี
ก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายครับมีญาติใกล้ชิด

ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
นางสาววัดนิกานะครับ

ไม่เคยบอกเธอหรอกนะแล้วสามีก็ไม่มีส่วนรู้เห็นนะฮะ
หมายถึงเธอก็ไม่มีส่วนรู้เห็นกับสามีด้วย
ตอนนี้ทุกคนกดดันหมดในครอบครัวกดดันหมด
ย้ำว่าวันเกิดเหตุเธออยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ได้ออกไปไหนเลย
ไม่ได้อยู่ในงานเลี้ยงกำนันนกอย่างที่เป็นข่าวด้วยนะครับ
สำหรับงานศพของนายหน่องหรือนายธนันชัยเนี่ยนะครับ
จะตั้งสวดอภิษฐรรมสามคืนจนถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายนนี้นะครับ
แล้วก็จะชาปนกิจ สิบสอง กันยายนครับ